ไปพาคุณผู้ชมไปดูงานศิลปะกันหน่อยนะครับ

ใช้เวลาร่วมปีครับในการทำศิลปะกราฟฟิตตี้นะฮะ

นี่คือผลงานศิลปะสตรีทอาร์ต

บรรจงวาดลวดลายแบบกราฟิตี้

ราวห้าสิบหลังที่ตั้งอยู่ติดกัน

ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นเมืองแห่งขยะ
ตั้งอยู่ชานกรุงไคโรของประเทศอียิปต์ครับ
ศิลปะกราฟิตี้ชุดนี้มีชื่อว่า

โดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความตนัก

เนื่องจากว่าตัวเขาเองก็เคยคิดว่า

แต่ว่าที่จริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ
เนื่องจากว่าชาวเมืองล้วนมี

ความร่วมมือเป็นอย่างดีของ
นักบวชของศาสนาคริสต์ในท้องถิ่น

จากชาวบ้านหลายครอบครัวที่อนุญาต
ให้ศิลปินรายนี้อวดฝีมือการ
วาดภาพลงบนอาคารของพวกเขาด้วยนะครับ

นี้ได้เดินทางไปแสดงฝีมือในการวาดภาพกราฟิตี้ในโครงการต่างจนเป็นที่ประจักษ์
รวมถึงที่สถาบันโลกอารับในกรุงปารีสของฝรั่งเศส
รวมถึงในประเทศบ้านเกิดอย่างตูนีเซียด้วยครับ